ชลบุรีครับเป็นเหตุการณ์ที่วินรถมอเตอร์ไซค์เจ้าถิ่นนั้น
ได้มีการไปขวางรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ลูกค้าเขาเรียกผ่านแอปพลิเคชัน
โดยที่ไม่สนว่ามีผู้โดยสารนั้นซ้อนท้ายอยู่นะฮะ

ก่อนหน้านี้เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้บ่อยนะในกรุงเทพ
อันนี้เกิดขึ้นล่าสุดชนบุรีนะครับคือในเพจ เฟซบุ๊กเนี่ยนะครับ
บอกว่าเป็นปัญหาเดิมครับระหว่างวินเจ้าถิ่นกับวินที่เขาเรียกผ่านแอป
มอไซค์รับจ้างนะครับวินเนี่ยกระโดดขวางรถที่รับจ้างผ่านแอป
ทั้งที่มีผู้โดยสารตามลูกศรสีเขียวเนี่ยนั่งอยู่
เขาบอกว่าทางเจ้าถิ่นเนี่ยพาเพื่อนไปสักประมาณห้าคนครับไปยืนล้อม
ก็คือวินมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมก็พากันไปนี่ไงมากกว่าหนึ่งอะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะเสื้อกั๊ก
ใช่แล้วก็ไม่ให้รับผู้โดยสารบอกว่าในรัศมีร้อยเมตรเนี่ยนะครับห้ามรับ
คือถ้าเราเป็นผู้โดยสารนี่ทำไงดีคะเนี่ย ค่ะ นั่นน่ะสิฮะคือ โอ้โหนี่ลักษณะนะ
แล้วทีนี้ล่าสุดครับผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปยังจุดที่เกิดเหตุ
มีวินมอเตอร์ไซค์อยู่สองวินเขาบอกว่าอยู่หน้าห้างหนึ่ง
แล้วก็ฝั่งตรงข้ามอีกหนึ่งนะครับ ใช่ปัญหามันคือวินไหนใช่ไหม นะครับเพราะว่าตรงนั้นก็ วินไหนตกลง วินไหน

ส่วนหนึ่งวินที่อยู่หน้าห้างก่อนบอกว่าเฮ้ยไม่รู้จักคนในคลิปไม่คุ้นหน้าเลย

ฝั่งหนึ่ง นักข่าวก็เลยไปถามฝั่งตรงข้ามพูดแบบเดียวกันเป๊ะ เออ
ชี้ไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเหรอ ฝั่งหนึ่ง

ใช่ รปภโรงแรมกับแท็กซี่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ค่ะ
ไม่รู้ไม่เห็นเหตุการณ์ดังกล่าววันนั้นไม่อยู่อะไรต่างก็ว่าไป
มีข้อมูลว่า วินมอเตอร์ไซค์เจ้าถิ่นกับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างผ่านแอปเนี่ย ค่ะ
ที่เรียกใช้บริการในเมืองพัทยาชลบุรีเนี่ยมีปัญหากันบ่อยนะคุณกระเต็นคุณผู้ชม ค่ะ

ก็เรียกร้องให้ผู้ว่าชลบุรีครับลงมาแก้ไขปัญหานี้จริงจังหน่อย

ตรวจสอบไม่ยากมั้งคะว่าวินไหนเพราะว่าเสื้อวินเห็นชัดอยู่